กลับมาในช่วงนี้มาดูดวงส่องโชคชะตากันดีกว่าอยู่กับเราแล้วตอนนี้มีสี่คน
พอพาทินีสวัสดีค่ะหมอกุ๊กไก่นั่นเอง
พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราจะมาเช็คดวงชะตากันหน่อยว่าใครจะโชคดีในเรื่องของการงาน
การเงินและก็ความรักกันบ้างมีราศีไหนที่ดวงจะเห็ง
เริ่มกันที่ราศีที่มีดวงดีเรื่องของการงานได้แก่ราศี ราศีเมถุน
เมทุนโอ้โหคุณเป็นอะไรเสื้อครับเหรอ นะ ยืดเลย
คุณเกิดราศีเมทุนเหรอคะ ผมนี่แหละ ราศีเมถุน ของจริงเลยนะ
นะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างดียังไงคะ คือดวงการงาน
ของชาวราศีเมทุนเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยนะ
รู้สึกไหมว่าเขาโดดเด่นขึ้น แหมสนับสนุนกันดีจัง ไม่ค่ะ
ต้องคิดอะไรมากกว่านี้เหรอคะ

ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะ

ให้คุณหมอเขาว่าให้จบก่อน
คือปกติชาวราศีเมทุนเป็นคนที่ทำงานเก่ง
ถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบไม่เก่งธรรมดา
แต่ว่าเขาเป็นคนทำงานเก่งมีความสามารถนะ

ที่อาทิตย์ที่แล้วเราบอกใช่ไหมว่าจะมีเจ๊ดัน
มีเจดันผู้ใหญ่อุปถัมภ์

แล้วมีเคล็ดลับในการเสริมดวงบ้างไหมคะ?
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
เช่นแบบว่าการแบบเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้

ใช่ค่ะพวกอะไรที่เป็นแสงสว่าง
คุณชนะจะบริจาคพระอาทิตย์เพิ่มอีกดวง

แต่ว่าต้องไปทำบุญในวันอาทิตย์ถึงจะดี

นี่คือสำหรับการงานนะคะราศีเมทุน
รวมไปถึงราศีอื่นที่อยากจะเสริมดวงด้วย

และก็สำหรับราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบ

ราศีแรกได้แก่ราศีแรก

ราศีตุลค่ะเกิดสิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบ

ชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบ

จะได้แบบได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ

แล้วอีกหนึ่งราศีล่ะคะ อีกหนึ่งราศีก็คือชาว
ราศีกันเกิดตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคมค่ะ
ราศีนี้มีเกณฑ์จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวงนะคะ
หากช่วงนี้เสี่ยงดวงลงทุนหรือว่าเล่นหุ้นเนี่ย
จะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่โอ้โหมากเกินความคาดหมาย
และสำหรับเคล็ดลับในการเสริมดวง
สำหรับเรื่องของการเสี่ยงดวงการได้โชคลาภเหรอคะ?

เพราะวันพุธเป็นวันแห่งการเงิน
เคล็ดลับกันไปแล้วนะคะอยากรู้เรื่องของคนที่จะมีเกณฑ์สมหวังในความรัก
ราศีอะไรรวมถึงต้องมีเคล็ดลับเสริมดวงยังไงคะหมอไก่
ราศีที่มีเกณฑ์จะสมหวังในความรักนะก็คือชาวราศีเมษ

ชาวราศีเมษนะคะดวงความรักค่อนข้างจะโดดเด่นมากในช่วงนี้
โดยเฉพาะถ้าใครโสดมานานเนี่ยอยู่บนคานคอนกรีตมานาน
เป็นยังไงคะจะได้ลงแล้ว
มีโอกาสจะได้ลงจากคาลงจากคาสักที อ่า ครับ
ถ้าสมมุติว่าแบบหากรักใครชอบใครอยู่เนี่ย
ก็ให้รีบเผยใจเพราะมีโอกาสที่จะสมหวัง

แสดงตัวหน่อยนะ

แล้วจะเสริมดวงยังไงดีให้รักนี่ดีขึ้นไปเรื่อย
ค่ะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของคู่

หมอนคู่ หมอนคู่หรือว่าเชิงเทียนคู่
หรือว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกขี้เกียจซื้อของ

ริงก็ได้นะแต่ให้มันเป็นคู่กับกาแฟได้ใช่ไหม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

แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือให้ไปทำบุญในวันศุกร์

ต่อเลยค่ะ

เรื่องของราศีที่ต้องระมัดระวังหน่อยในช่วงนี้ในการใช้ชีวิต

เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูที่โคจรเข้ามาในดวงชะตานะ
ส่งผลทำให้เกิดปัญหาหลายด้าน

อยู่ดีปัญหามันก็เข้ามาเราก็ไม่ได้คาดคิด
ก็ควรจะแบบเตรียมตัวไว้ก่อนมีสติในการทำงานนิดหนึ่ง
แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของการเงิน
หากช่วงนี้ลงทุนเล่นหุ้นหรือว่าเสี่ยงดวง

โหฟึ้งเลยนะแล้ว

ลับหน่อยแล้วกันเรื่องของการแก้เคล็ดพอจะมีไหมฮะ
อ่านะคะให้หาเวลาไปไหว้พระราหู